นนเนี้ยเป็นของข้า ข้าจะปิดถนนข้าจะแข่งมอเตอร์ไซค์ ฮะ

เดี๋ยวถนนเองสร้างเองหรือเปล่า นี่ไงคือ
แว้นกลุ่มนี้เขาคิดแบบนี้คุณผู้ชม
พอถนนเป็นของข้าข้าจะปิดถนนก็ได้ใช่ไหม เอ็งเข้ามาในถนนข้าตอนที่ข้ากำลังปิดถนนอยู่ใช่ไหม สภาพเอ็งต้องเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมดูสภาพหน่อยค่ะหัว หัวปูดโนเป็นลูกมะกรูดลูกมะนาวแบบนี้แล้วเดี๋ยวดู อืม อะฮะ โอ้โฮ ครับอ๋อ
ตา ตาปิดแบบนี้ ปากเจอค่ะ ปากอีก
คุณลุงไปโดนอะไรมาฮะ คุณลุงโดนรุมสหบาทา
นี่เลือดออกนะเต็มเสื้อเลย
ใช่โดนรุมตืบรุมยำค่ะ
นี่คือคุณลุงสมรัฐหานบุรุษอายุห้าสิบสามปี
โดนเข้าแล้วเด็กแว้นเป็นสิบเลยนะ
ลุมกระทืบตืบจนเจ็บอะค่ะ ไปทำลุงเขาทำไมฮะ
ก็ลุงเข้ามาไงเขาปิดถนนอยู่เขาแข่งมอเตอร์ไซค์กันอยู่อะ
ลุงดันขับรถเข้ามาเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสองทุ่มครึ่ง
วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาค่ะถามคุณลุง
ลุงบอกว่าลุงขับรถมากับนายเอกชัยบุญทองเทิง
ก็มาตามถนนสายนี้เขาระคังเขาน้อยที่ปลวกแดงของระยองนั่นแหละ
ลุงก็ขับรถของลุงมาอยู่ดีเจอกลุ่มเด็กแว้น
เขาปิดถนนแข่งมอเตอร์ไซค์กันอยู่แล้วลุงน่ะขับเข้าไปไง
กลุ่มเด็กแว้นพวกนั้นมันก็ไม่พอใจสิ
ยกพวกมามารุมตืบลุงทั้งลุงและอีกคนนึงก็คือนายเอกชัย

จะทำให้กลุ่มมอไซค์เขาไม่พอใจเขาน่าจะแข่งกันมา

ผมเลี้ยวซ้ายปกติของผมอยู่แล้ว เขาว่าวิ่งสวนขึ้นมา ครับ ครับ
เขามาจากฝั่งหนองใหญ่ อ่า นะครับ
พอเขาเลยไปปั๊บแล้วเขาก็กลับรถตามมามา
โอ้โหนี่ตอนที่ไปคุยกับลุงตอนหลังแต่สภาพ
หลังจากที่ลุงโดนรุมตืบนี่โอ้โหหน้านี่ปูดบวมไปหมดเลยนะคะ
ทั้งสองคนทั้งคุณลุงอีกคนแล้วก็อีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งตำรวจสภ.ปลวกแดงค่ะ
ให้ตำรวจตามจับกลุ่มวัยรุ่นมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็มาร้องที่สำนักงานทนายความมาร้องกับสื่อด้วย
ต้องระวังนะคะคุณผู้ชม
แล้วถนนเนี่ยเอาจริงไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งหรอก กลุ่มเด็กแว้นน่ะจะมาปิดถนนเพื่อแข่งรถจริงๆก็ไม่ได้ แล้วพอคนอื่น
เขาจะไปใช้ถนนถนนมันคือถนนสาธารณะที่ทุกคนต้องใช้ร่วมกันน่ะ แล้วลุงเขาก็มีสิทธิ์ เออมีสิทธิ์ใช้ถนนน่ะ เข้าใจอะไรผิด หรือเปล่า

แล้วก็กร่างมากนะฮะไปทำร้ายลุงนะครับ